มาดูคนงานก่อสร้างมาทำอนาจารย์กับ เด็ก ครับ
มีทั้งเด็กอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วก็เด็กปหกอะค่ะ
ทั้งสามรายก่อเหตุในวันเดียวกันเลยนะคะ
ตำรวจไปรวบตัวได้สุดท้ายก็เมาไม้เลยค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ผู้ปกครองของเด็กก็พาเด็กเข้าไปแจ้งความ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
หลังจากที่เข้าแถวเคารพทงชาติตอนเช้า

ก็นั่งเล่นอยู่อยู่กับเพื่อนที่สนามเด็กเล่น
จะรอเพื่อนจู่ก็มีผู้ชายเมาเหล้า
ดึงแขนพาไปทางห้องน้ำ
เห็นก็เลยวิ่งตามแล้วก็ไปช่วยดึงแขน
ปรากฏว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุ

บไปที่ใบหน้าของเด็กทั้งสองคน
แล้วเด็กก็วิ่งหนีออกมา
ทีนี้ค่ะมีเด็กหญิงอ้อยนามสมมุติอายุสิบสามปี

เข้าไปสวมกอดตอนพักกลางวัน

ตำรวจก็ตามจับกลุ่มได้จับได้ในบ้านพักคนงานนะคะ

ตอนไปจับเนี่ยนะโอ้ยสภาพมืนเมาเลยคุณผู้ชม
ก็นำตัวมาสอบสวนชื่อว่านายลั่นธมเดชใหม่
พอสอบสวนนะเขาตอบกับตำรวจบอกว่า
ผมไม่รู้เรื่องเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าผมเมานี่ตอบกับตำรวจแบบนี้
ตำรวจก็พาเด็กหญิงอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองปหกเนี่ยนะคะ

เพื่อประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับนายลั่นธมคนนี้นะ
ในข้อหากระทำอนาจารย์แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีนะคะ